ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันติดตามข่าวนี้มาตลอดค่ะ
เหตุการณ์น้ำท่วมที่ภาคใต้นะคะก่อนหน้านี้ปพ.
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกว่า เจ็ด จังหวัดตอนนี้ลดเหลือ ห้า จังหวัดแล้ว
ห้าสิบเอ็ดอำเภอที่ยังคงน้ำท่วมสูงอยู่นะคะ

โรงเรียนดิฉันที่จุฬาภรณ์ จังหวัดตรังน้ำท่วมเออ เป็นไง
น้องเนี่ยต้องใช้เรือในการสัญจรนะคะ
หรือแม้แต่พระเนรที่วัดประสิทธิชัยหรือวัดท่าจีนก็เช่นเดียวกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูจังหวัดตรังจังหวัดเดียวเนี่ยนะคะ
น้ำท่วมหนักทั้งหมดหกอำเภอด้วยกัน
แล้วถูกประกาศเป็นพื้นที่สีแดงแล้วด้วยนะคะ
คุณดูนะสภาพน้ำที่ไหลมาเร็วแล้วก็แรง
เข้าท่วมหลายพื้นที่ของหกอำเภอจังหวัดตรัง
ทำให้บ้านเรือนหลายสิบหลังค่ะ

คนในบ้านก็ต้องเร่งอพยพไปอยู่ในแหล่งพักพิงชั่วคราว
ลำบากทั้งเรื่องของน้ำดื่มน้ำอาบค่ะ

ปีนี้น้ำมาเร็วแล้วก็แรงตั้งตัวแบบไม่ทันเลยนะคะ
เนื่องจากบางพื้นที่เป็นแอ่งกระทะ
แล้วน้ำยังคงท่วมขังอยู่อีกนานนับเดือนแน่ค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณคลองช้างริมถนนสายตรังสิเกานะคะ
เจ้าหน้าที่กรมชลประธานได้นำเอาเครื่องจักรกลหนัก
รวมทั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ไปสูบน้ำ
เพื่อผลักดันน้ำจากแม่น้ำตรัง
ให้ไหลออกสู่ปากน้ำทะเลกันตังอย่างรวดเร็วมากขึ้น
สำหรับพื้นที่ที่หนักที่สุดสี่ตำบลในอำเภอเมือง
ก็คือหนึ่งในนั้นตำบลบางรักค่ะ
น้ำได้ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
แล้วก็เพิ่มระดับสูงกว่าสามเมตรนะคะคุณสามเมตรแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นคลองแล้วนะคะถนนหนทางต่าง
ทำให้บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมถึงหลังคา
กว่าสิบหลังคาเรือนด้วยกันนะคะ
อีกพื้นที่น้ำท่วมหนักเช่นเดียวกัน
คือบ้านหนอง หนองบัวหมู่ที่สี่ตำบลนาตาล่วงนะคะ
บ้านเรือนประชาชนกว่าสามสิบหลังคาเรือน
ถูกน้ำท่วมถึงหลังคาบ้าน
คุณดูนะระดับน้ำสูงตั้งแต่สองถึงสามเมตรค่ะ
กระแสน้ำที่ยังคงท่วมก็ไหลเชี่ยวกรากอย่างต่อเนื่องด้วย
พระเอ๋ยเนรเอยในวัดประสิทธิชัยหรือว่าวัดท่าจีนเนี่ย
ซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยนะพระกับเนรคุณดูนะคะ
ต้องใช้เรือเป็นยวดยานพานะในการเข้าหรือออกจากวัดแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ทั้งพระทั้งเนรบอกว่าความเป็นอยู่ยากลำบาก
แต่ดูเหมือนเนรจะสนุกนะฮะช่วยกันพายเรือแบบนี้
สาเหตุที่น้ำท่วมหนักสำหรับพื้นที่จังหวัดตรังนะคะ
จากว่ามวลน้ำมหาศาลมาจากอำเภอทุ่งสงศ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไหลบ่าลงมาสมทบกับน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัศน์
ก็เลยทำให้พื้นที่ตอนล่างซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำตรัง
มีน้ำท่วมสูงขึ้นมากกว่าทุกปี
เห็นบอกว่าในรอบทศวรรษหรือว่าสิบปีที่ผ่านมาเลยนะคะ

แล้วก็จะบอกว่ามีเรื่องเศร้าด้วยนะคะที่จังหวัดตรังเนี่ย
เพราะมีคนจมน้ำเสียชีวิตเป็นรายแรกแล้วหนึ่งศพ
ก็คือคุณพิเชษเพชรประสิทธิ์อายุ สี่สิบเก้า ปี
คุณพิเชษเนี่ยเสียชีวิตขณะที่ขนของหนีน้ำ
เรือไปล่มแล้วหายไปต่อหน้าเมียเขาเลย
ใช่ฮะเมื่อวานพี่อ่านข่าวนี้อยู่ครับ
สำหรับทั้งหกอำเภอที่นำท่วมหนัก
แล้วก็ถูกประกาศเป็นพื้นที่สีแดงนะคะประกอบด้วย
อำเภอรัศดาอำเภอนายงอำเภอห้วยยอด
อำเภอวังวิเศษอำเภอกันตังแล้วก็อำเภอเมืองค่ะ
โดยพื้นที่ตอนบนนะคะได้แก่รัศดาแล้วก็นายง
ตอนนี้เนี่ยสภาวะกลับเข้าสู่ปกติแล้วนะคะ
แต่ว่าสถานการณ์น้ำโดยรวมยังคงท่วมขังขยายวงกว้าง
มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า ห้าพันหกร้อย กับสองครัวเรือนนะคะ
ฟังข่าวแบบนี้แล้วนะคะก็ต้องติดตามข่าวจากทางการ
แล้วก็ความช่วยเหลือจากทางการก็ต้องลงพื้นที่ไปเร็วด้วยนะคะ
ก็เอาของไปแจกนะครับที่นครศรีธรรมราช